สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่ายแบบนี้มาติดตามข่าวบันเทิงกันนะคะกับพลอยแล้วก็ดิฉันเชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้สิบมกราคมตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพี่บุ๋มปนัดดา

มันเป็นมุกของพี่เท่านั้นแหละในการสร้างความรักให้มันสดชื่น
แต่ก็ดูเหมือนพี่จะกระดีกระดาอยู่คนเดียวอะ

เพราะคราวที่แล้วครบรอบแต่งงานนางพาไปกินฮาจิบังอะ
แต่สิ่งที่สำคัญพอชีวิตวันนี้มันมาถึงอายุสี่สิบเอ็ดแล้ว
ขอแค่ความสุขก็พอแล้วขอได้อยู่เวลากับคนที่เรารัก
ครบรอบกินอะไรนะกินฮาจิมัง
ถ้าดิฉันครบรอบดิฉันกินส้มตำปูปลาร้าดีกว่า แหม

ปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีชงเต็มของพี่บุ๋มปนัดดาเลยนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามเธอก็ขอใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากที่สุด
พี่ว่าปีที่แล้วก็หนักไหมอะน้อง

ชงด้วยเลย
ตอนนี้พี่ขอมีแต่รอยยิ้มอย่างเดียว
เราก็คงได้แค่แบบว่าหวังแค่ว่า
สิ่งที่เราทำในการทำบุญทุกครั้ง

มันจะเป็นตัวช่วยหนุนนำให้เราผ่อนหนักเป็นเบา

แล้วก็ตั้งรับทุกปัญหาอย่างมีสติพอแล้วค่ะ

ปีที่แล้วพี่บุ๋มก็เจอเรื่องหนักหนามานะ
ส่งท้ายปีก็กรณีภาพที่ไปเที่ยวกิวแม่ปานเนี่ย
นิดเดียวก็เป็นเรื่องขึ้นมาเลยนะคุณนะ

น่ะสิปีนี้ไม่รู้จะหนักหนาแค่ไหนนะ

สวยสติสตรองนะจ๊ะ